สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับ
จะเจอกับซาวดีอาราเบียและญี่ปุ่นซึ่งวันนี้ก็มีการประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย ยี่สิบเก้า คนออกมาแล้วครับ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับประกาศรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทย ยี่สิบเก้า คนออกมาแล้ว
เพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกรอบสิบสองทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
จะเปิดบ้านพบกับซาวดีอาราเบียในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม แล้วก็ต่อด้วยการบุกไปเยือนญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับ
ไปดูตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับสามคนยังยึดชุดเดิมก็มีกวินสินทวีชัยและชนินแซ่เอียนะครับ
ที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในแผงหลังก็มีชื่อติดทีมครั้งแรกครับ
ส่วนกองกลาง เก้า คนนะครับนอกจากตัวหลักอย่างธนบุญเกษารัชนาทิพย์สงกระสินก็มีหน้าใหม่อย่าง
ส่วนกองหน้า แปด คนครับนำมาโดยเจ้ามุ้ยธีรสินแดงดาศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของไทย
นอกจากนี้ก็ยังมีซีโรจน์ชัดทอง รวมถึงอดิศักดิ์ไกรสอนที่ก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บไม่อยู่ในทีมชุดแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ก็กลับมาติดโผด้วยนะครับ
จากรายชื่อที่ประกาศนะครับก็ถือว่ามี ห้า คนครับที่อาจจะเป็นตัวแทนของสหรัฐอยู่เย็นนะครับที่
เจ็บข้อเท้าต้องพักยาวไม่สามารถลงเล่นให้กับไทยได้ ก็ประกอบไปด้วยทศวรรษลิมวรรณเสถียรที่กำลังฟอร์มดีพาเชียงรายยูไนเต็ดรั้งอันดับ สาม ในไทยลีกนะครับ
และซิโก้ก็เคยใช้งานในศึกยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียปีที่แล้ว
ส่วนอีกสามคนที่มีลุ้นในการสอดแทรกก็คือจักรพันธ์แก้วพรมนะครับที่มีจุดเด่นในเรื่องของการจ่ายบอล
หรือไม่ก็วัฒนาพลายนุ่มและจอนาต้าเวซูราที่มีความสดนั่นเองครับ
สำหรับผู้เล่นที่มีรายชื่อนะครับจะมีโปรแกรมฝึกซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มีนาคมก่อนที่จะเดินทางไปเก็บตัวที่กิเลนวาเล่
จังหวัดนครราชศรีมาระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม
จากนั้นครับก็จะมีการตัดตัว ยี่สิบสาม คนสุดท้ายภายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ